คุณผู้ชมช่วยกันฟังข่าวนี้หน่อยนะคะแล้วช่วยกันวิเคราะห์ทีว่าแบบนี้เกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ที่แถวสุวินทวงในพื้นที่ของสนฉลองกรุง
ครอบครัวคนตายเพราะเขาถูกวิสามันฆาตกรรมนะ

แล้วก็ประชาชนบอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
คุณผู้ชมลองดูนะเดี๋ยวไล่เรื่องราวให้ฟัง
ประเด็นคือเริ่มจากคลิปคลิปนี้ค่ะ
ตรงนี้นะคะคือซอยสุวินทวงสามสิบทับสองนะคะ
มีเหตุการณ์ไล่ล่ากันอยู่จะเห็นว่าเห็นรถกระบะคันเมื่อกี้ไหม
กระบะคันเมื่อกี้คือรถคนร้ายแล้วถ้าสังเกตดีดี
มีมอเตอร์ไซค์ติดคาหน้ารถกระบะไปด้วยเห็นไหมคะ
นั่นคือรถของตำรวจที่เขาขี่
หน้าเพื่อจะเหมือนกับกดดันให้จอดรถ
แต่คนร้ายตัดสินใจพุ่งชนแล้วลากรถไปด้วยค่ะ

เป็นการยิงต่อสู้กันระหว่างตำรวจกับคนร้ายนะคะ
เบื้องต้นเขาบอกว่าเสียงปืนปั้งแรกที่เราได้ยินเนี่ย
เนี่ยเขาบอกว่าคือคนร้ายยิงใส่ตำรวจเพื่อเปิดทางหนี
หลังจากนั้นตำรวจก็มีการยิงตอบโต้กันเหมือนกันค่ะ
ทีนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจก็ขับรถขี่รถไล่ตามไปเรื่อย
คนร้ายไปจนมุมอยู่ที่คลองนะคะ
จวนตัวเสร็จปุ๊บจอดรถเอายาเสพติดใส่กระเป๋า
ทิ้งรถวิ่งหนีค่ะนี่ตำรวจไล่ล่าแบบนี้

ตำรวจเห็นคนร้ายหายไปนานกระโดดตามลงไป ครับ

ไม่ได้ตายจากการจมน้ำแต่ตายเพราะถูกยิงตอบโต้นั่นแหละค่ะ
เพราะว่ามีกระสุนเข้ากลางอกกับเข้าแขนขวานะคะ
ของกลางนอกจากศพแล้วมีไอซ์สิบถุงน้ำหนักสิบ กิโลกรัม นี่ครับ

ตรวจสอบประวัติดูคนร้ายคือนายธีรยุทธ์สุริวงศ์อายุสี่สิบสี่ปี
ถูกกองถูกตำรวจกองบัญชาการปรับปรามยาเสพติด

แต่นี่แหละค่ะคือประเด็น
เพราะครอบครัวของคนร้ายก็คือผู้ตายเนาะ
และประชาชนบอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
เราเลยส่งคุณบอมอภิวัตลงไปตามเรื่องนี้

ช่วงหลังนี่มีเหตุการณ์ที่คนถกเถียงกันเยอะเนอะ
ว่าแบบไหนกันแน่ที่เรียกว่าเกินกว่าเหตุ
ได้คุยกับผู้หญิงคนนึงนะคะที่

บอกวันนั้นทำกับข้าวอยู่ช่วงอาหารเย็น

เห็นคนร้ายวิ่งอุ้มกระสอบมาในสภาพเลือดท่วมตัวแล้วก็หน้าเนี่ยเริ่มเหลืองซีดแล้ว
แล้วก็เห็นตำรวจวิ่งตามมาประมาณห้าถึงหกคนตะโกนบอกหยุดหยุดหยุดแล้วผู้ตายไปยืนอยู่ตรงท่าเรือหลังบ้านเธอเลยอะแล้วก็เห็นผู้ตายกระโดดลงน้ำไปต่อหน้าต่อตา

ข้อมูลที่หนึ่งจากผู้เห็นเหตุการณ์ ครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ต่อไปหน้าวัดใหม่ลำนกแขวกนะคะ

ก่อนที่ผู้ต้องหาจะไปโดนวิสามันฆาตกรรม
จุดนี้ห่างจากจุดที่ผู้ต้องหาโดนยิงเสียชีวิตประมาณสักเกือบเกือบห้ากิโลเมตร
เราได้คุยกับอีกคนนึงที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
ผมเห็นรถผู้ต้องหาขับมา
แล้วเห็นตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้าขวางรถ
จากนั้นตำรวจก็มาบอกให้ผู้ต้องหาเปิดประตู
แต่ผู้ต้องหาไม่เปิดแล้วขับหนี
ตำรวจเลยไล่ยิงไปสิบสี่นัด
จากคำให้การของบุคคลที่สองเขาบอกว่า
ผู้ต้องหายังไม่ได้มีการยิงสวนออกมาก่อนเลย

แล้วก็ขับรถไล่ล่าไล่ตามกันไปจนถึงจุดที่มีการวิสามันฆาตกรรม
อันดับแรกเขาบอกว่าโชคดีไม่มีใครโดนลูกหลง
อันดับสองเขาบอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุค่ะ คือตอนนั้นปิกอัพได้ยิงออก ตำรวจยิงใส่ก่อนเลย ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง ตำรวจยัง
แค่แค่เอาปืนขู่พอ รถออก รถออกไป ก็ยิงตามสุด กี่นัดได้ ก็ ก็เยอะนะครับน่าจะเป็นสิบ ยังไงมั่งมายิงกันในที่ ก็ ก็กลัวนะครับผมผมยัง เป็นผู้ชายยังกลัวเลย
คิดว่า น่าจะเกินเกินกว่าเหตุนะครับ

ครอบครัวก็นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดใหม่ลำนกแขวค่ะ
ทีมข่าวก็ตามไปที่วัดก็ได้คุยกับน้องของคนตายเขาบอกว่า
ก่อนหน้านี้พี่เคยรับโทษเกี่ยวกับคดียามาประมาณสักยี่สิบกว่าปี
จะถูกปล่อยตัวมาประมาณเจ็ดแปดเดือนนี้เอง
ช่วงที่ออกมาก็ไม่รู้ว่าพี่ได้กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
เพราะเห็นพี่ก็ออกมาทำอาชีพสุจริตเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
แล้วก็คิดว่าที่พี่ต้องกลับไปยุ่งกับยาเนี่ยก็คงเพราะต้องหาเงินส่งลูกเรียน
หาทุนในการประกอบอาชีพ
สิ่งหนึ่งที่คิดว่ามั่นใจได้ คือพี่ชายไม่มีปืนพกติดตัวแน่นอน
อาวุธที่เจ้าหน้าที่งมขึ้นมาที่เป็นปืนไทยประดิษฐ์แล้วบอกว่าเป็นของพี่เขาไม่เชื่อ
ครอบครัวติดใจการทำงานของเจ้าหน้าที่มากเพราะถือว่าเกินกว่าเหตุ
และอยากให้ตำรวจชุดนี้ออกมารับผิดชอบค่ะ
ปืนยังไง
อาวุธปืนผมมั่นใจครับว่าว่าไม่ใช่ของพี่ชายแน่นอนครับ
แปลว่าอาวุธปืนที่เจ้าหน้าที่บอกว่างมขึ้นมาพบตามรูปนั้นไม่ใช่ของพี่ แล้วคิดไหมว่ามันเป็นการปฏิบัติหน้าที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่า ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เกินครับนั่นแหละเป็นเป็นเป็นเป็นเรื่องเดียว

ถ้าว่าจับผมผมไม่ติดใจอะไรเลยครับ
เราก็พยายามถามไปทางตำรวจด้วยเหมือนกัน

ยุทธวิธีหรือว่าการปฏิบัติการตอนนั้นเป็นยังไง
เราไปถามสอนอฉลองกรุงนะคะเพราะว่าเป็น
เรียกว่าพื้นที่ที่ผู้ตายเสียชีวิตได้คุยกับผู้กำกับ
ผู้กำกับบอกว่าเกินกว่าเหตุหรือไม่
ให้ไปถามตำรวจบชปศค่ะก็คือกองบัญชาการปรับปรามยาเสพติด
เพราะว่านั่นคือกลุ่มคนที่กระทำการวิสามันฆาตกรรม
สนฉลองกรุงเนี่ยมีหน้าที่ทำสำนวน
ส่วนของคดีวิสามันเนี่ยเป็นหน้าที่รับผิดชอบ
ของสอนอลำผักชีคุณก็ไปถามสอนอลำผักชีนะ
ทีมข่าวเราก็เลยโทรไปหาผู้กำกับการสอนอลำผักชี

นี่ค่ะนี่คือคำตอบที่ได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่รู้จริง

ฉลองกรุงบอกไปถามลำผักชีเพราะว่านั่นคือพื้นที่ทำสำนวนคดีวิสามัน
ถามลำผักชีลำผักชีบอกว่าอ๋อคุณต้องไปถามฉลองกรุง

ถ้ามีอะไรชี้แจงเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นสอนอไหนหรือบชปศ.
ก็ชี้แจงได้นะคะรอฟังอยู่นะคะ